ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโอ้โหโล่งอกแล้วเคราะห์ดีจริงลูกเอ้ย
พ่อกับแม่ไปรับจ้างหักข้าวโพดในเขาแล้วพาลูกชายเจ็ดขวบไปด้วย
ลูกหายหายไปสิบสามชั่วโมงไปดูตอนเขาเจอกันนะครับ
โอ้โหมืดตึ๊บมืดค่ำแล้วเนี่ย
คืออันนี้ตอนที่เจอเนี่ยรู้สึกจะเป็นเช้ามืดนะคะ เนี่ยคือหากันทั้งคืนอะเด็ก คนนี้นะคะ ครับ ฮะ
พ่อก็ขวัญหายเด็กก็ขวัญเสียนะผมว่า
ไม่มีใครสบายใจนะครับแต่ดีใจด้วยครับ
นี่คือช่วงที่กู้ภัยสว่างมงคลศรัทธาธรรมสถานจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็ครอบครัวของเด็กชายอายุเจ็ดขวบเท่านั้นนะฮะ
ไปเจอหนูน้อยที่หายไปในป่าข้าวโพดกลางหุบเขาเนี่ย
ห้วยอีหม้อตะบนตาดกลอยอำเภอลมเก่า
หายไปนานกว่าสิบสามชั่วโมงครับเอาดื่มน้ำลูกดื่มน้ำค่อยดื่มนะ
นี่ฮะ คือติดตามพ่อแม่ไปคือพ่อแม่ไปรับจ้างหักข้าวโพดไงนะครับ
แล้วก็ต้องพาลูกไปด้วยหลบแดดในกระท่อมลูกนะครับ
แล้วทั้งคู่ก็หักข้าวโพดไปเรื่อยหักข้าวโพดไปเรื่อย
ปรากฏว่าเลิกงานอ้าว บ่ายสามลูกหายไม่อยู่ในกระท่อมนะครับ
ตอนแรกชาวบ้านก็ออกกันตามหาจนถึงสี่ทุ่มก็ยังไม่เจอ
ก็เลยขอความช่วยเหลือไปที่หน่วยกู้ภัยมาช่วยหาเถอะมืออาชีพ
หน่วยกู้ภัยใช้วิธีเดินเรียงหน้ากระดา
นะครับแล้วก็อาศัยไฟหน้าของรถวิบากเนี่ยนะครับ
ซึ่งการค้นหาก็ทำได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด

มันเป็นเหวลึกไงนะครับเป็นไร่ข้าวโพดกลางเขา

เกือบตีห้าได้ยินเสียงเด็กหวีดร้องขึ้นมา
ก็รีบไปที่ต้นเสียงฮะไปเจอเด็กชายตอนนั้นหมดสภาพแล้ว
อิดโรยแล้วโอ้โหแล้วมีอาการตื่นตนก
ดูสายตาเห็นได้ชัดเลยนะครับ

ก็เลยรีบไปอุ้มตัวเด็กออกมาส่งให้พ่อกับแม่นะครับ
ท่ามกลางความโล่งใจแล้วก็ดีใจของทุกคน

นายประจิตสุขวัฒนะนายกสมาคมสว่างมงคลศรัทธา
บอกว่ากู้ภัยตัดสินใจค้นหากลางดึกเลย
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเด็กจะถูกสัตว์มีพิษถูกสัตว์ทำร้ายนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยก็เด็กปลอดภัยอย่างที่เป็นข่าวแล้วฮะ
ลองฟังเสียงนายกสมาคมหน่อยครับ
สภาพที่เราเจอเนี่ยเด็กก็อยู่ในความแบบลอยแล้วอะครับ
แล้วทีนี้จังหวะที่เราหาเนี่ยเราก็จะใช้สัญญาณเสียง แล้วก็ไฟครับเราก็จะมีไฟส่องสว่างสปอตไลท์ใหญ่นะครับ
หลายตัวเลยส่องเข้าไปแล้วก็ให้คนปูพรมไปเรื่อย
แล้วก็หาไปเรื่อยนะครับแล้วก็ส่งเสียง
น่าจะเป็นเด็กเนี่ย ตกใจในเสียงที่พวกเราอะครับโวกเวกโวยว
แล้วก็ใช้รถนะครับรถมอเตอร์ไซค์สูตรนะครับ
พยายามเบิ้ลเบิ้ลเครื่องอ่าไปเรื่อย
เด็กคงตกใจตื่นแล้วก็ร้องวีดขึ้นมา
นางคำเทพารักษ์อายุห้าสิบสามปีท่านนี้เป็นนายจ้างนะ
ที่เป็นเจ้าของไร่ข้าวโพดบอกว่าโอ้โหหลังจากพบเด็กแล้วนะ
พ่อแม่ก็ไม่เอาแล้วขออนุญาตไม่ไม่รับจ้างหักข้าวโพดต่อแล้ว
ขอกลับคือเสียขวัญนะ ฮะขอกลับบ้านแล้ว ค่ะ
เพราะกังวลว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุซ้ำลอยขึ้นอีก
แต่เธอก็ดีใจนะที่เด็กปลอดภัยฮะนี่คือเจ้าของไร่ข้าวโพดครับ
ดีใจด้วยจริงอย่างนี้ไม่กล้าปล่อยลูกไว้ห่างตัวแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าตรงจุดนั้นเป็นหุบเขาด้วยนะคะ
ทีมกู้ภัยเขาถึงตัดสินใจแบบต้องหากันในคืนนั้นเลย
มืออาชีพจริง มืออาชีพจริงแล้วตัดสินใจถูกจริงด้วยนะคะ
ยินดีด้วยจริงค่ะเจอแล้วนะคะ